และในส่วนของพระราชพิธีนี้นะคะตอนนี้ทางหกวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เริ่มปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็จัดเตรียมสถานที่
เพื่อประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถา
เนื่องในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมากแล้วค่ะ
ขณะที่ทางโรงเรียนสตรีวัดระคังค่ะเร่งจัดทำมาลัยคล้องคอเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำ
ส่งมอบให้กองทัพเรือภายในวันที่สิบตุลาคมนี้
คณะครูนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระฆังช่วยกันจัดทำมาลัยประดับเรือพระที่นั่งสี่ลำ
ในขบวนพยุหายาตราทางชลมากเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
โดยส่วนประกอบต่างๆเช่นพวงมาลัยคอเรือพวงกลางอุบะดอกไม้ทัด
และโครงดาวสำหรับเครื่องแขวนจัดทำเสร็จแล้วค่ะ
เหลือเพียงนำมาประกอบเข้าด้วยกัน
ว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะสามารถส่งมอบให้กับกองทัพเรือได้
ภายในวันที่สิบตุลาคมนี้นะคะ
ส่วนงานดอกไม้สดทั้งพวงกลางประดับบุษบกบัลลังก์

จะจัดทำในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม
และส่งมอบให้กองทัพเรือในช่วงเช้าของวันพระราชพิธีค่ะ
ในนามตัวแทนของคณะคุณครูและก็นักเรียน
นะครับและก็ศิษย์เก่าและก็สมาคม
ทุกสมาคมที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับ
เรามีความภาคภูมิใจนะครับเป็นอย่างยิ่ง
ที่เรามีโอกาส ได้ จัดทำพวงมาลัย
ในงานพิธีอันเป็นมหามงคลนี้นะครับ
เราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับ
เพื่อเกียรติยศของโรงเรียนของพวกเรา
และก็เพื่อความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านครับ
ขณะที่วัดระคังโคสิตารามวรมหาวิหาร
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ก็ได้ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

สถานีตำรวจนครบานบางกอกน้อยและภาคเอกชน
มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบวัด
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ

พร้อมที่จะจัดพิธีเจริญชัยมงคลคาถา
ออกจากท่าวาสุกรีจนเทียบท่าราชวรดิต
รวมถึงรองรับประชาชนที่จะมาร่วมเฝ้าทูลละออง

พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว

ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมากค่ะ
ทางวัดระฆังโฆสิตารามก็ได้ต้องจัดเตรียมสถานที่
เพื่อจะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์
เจริญชัยมงคลคาถาในระหว่างที่เรือ
พระที่นั่งสุพรรณหงส์เสด็จผ่าน
การเจริญ บทเจริญชัยมงคาถานั้น

เป็นชัยยะมงคลแก่พระองค์ท่าน
ที่พระองค์ท่านได้เสด็จผ่านที่
หน้าวัดระฆังโฆสิหารามแห่งนี้
ขณะที่พื้นที่ด้านหน้ารูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี

สามารถรองรับได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนนะคะ
ส่วนบริเวณด้านข้างสาราการประเรียนสมัยราชการที่สาม
จะจัดตั้งโรงครัวพระราชทานและโรงทาน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระคังยังบอกด้วยนะคะว่า
ประชาชนที่จะมาเฝ้ารับเสด็จ

เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจขณะที่ผ่านจุดคัดกรอง
ซึ่งจะจัดตั้งอยู่บริเวณอาคารปฏิบัติธรรมในทางเข้าวัดค่ะ